มาดราม่ากันต่อกับเรื่องราวของอักษรย่อคุณผู้
มีกระแสข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาอีกแล้วว่า
มีนักแสดงสาวอักษรย่อพอพานขายช่วงล่าง

แต่ว่าหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่พิงกี้นั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพิงกี้ก็เคลียร์ข่าวเมาส์นะคะ
เรื่องของนางเอกลูกครึ่งปราดหน้าพรีเซนเตอร์รุ่นพี่ไป
ล่าสุดก็มีข่าวเมาส์ให้เคลียร์อีกระลอกนึงแล้ว
กับข่าวลือที่ว่านางเอกพอพานขายช่วงล่าง

ขายครั้งละสามล้านบาท
เหตุเพราะว่าเป็นหนี้เยอะค่ะ
หลายคนก็พุ่งเป้าไปว่าเอ๊ะสาวพอพานเนี่ยใช่พิงกี้หรือเปล่า
ล่าสุดนะคะเจอสาวพิงกี้ที่มาเป็นพรีเซนเตอร์

เจ้าตัวยอมรับทันทีว่าขายค่ะ

ขายเรียวขาแบบที่พี่แจ๊คบอกเลยค่ะ
เขาขายเรียวขาให้กับผลิตภัณฑ์ความงามนะคะ
ไม่ได้ขายอย่างอื่นนะคะคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงพิงกี้กันหน่อยค่ะ ไม่ใช่เราหรอกเนอะ ไม่น่าจะได้ขายอะค่ะอาจจะขาย
ผิว อาจจะขายผิวมากกว่าตอนนี้นะคะ วันนี้ขายขา ขายผิว ขายช่วงล่างไม่น่าขาย
เวลาของตัวเองก็คือไม่ได้ไปอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ช่วงอื่นก็ยังดีกว่าช่วงล่างเนาะ อืม เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้ว ตอบได้ดีนะ ถูกต้องค่ะ

ทิพย์ราชปานที่ประกาศข่าวดีกันไปนะคะทั้งที่กำลังจะเป็นเจ้าสาว

กี้บอกว่าโหรู้สึกดีใจกับเพื่อนมาก
และขอแสดงความยินดีผ่านสื่อไปถึงเพื่อนสาวด้วยนะคะ

ตอนนี้พิงกี้มีคนดูแลแล้วหรือยัง

เพราะตอนนี้มีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่มากค่ะ ไม่รีบอะ รีบไหมอะ ไม่รีบ
ว่ามีไหมมีบ้างค่ะ จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้เนอะ ยังยังยังไม่มีค่ะเป็นเราเลือกได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดีกว่า อ่ามันก็ต้องมีคนมาจีบบ้างแหมสวยขนาดนี้นะคะ

เดี๋ยวรอถึงเวลาที่ใช่มันก็มาเอง
แต่พี่แจ๊กกะรีนรีบนะคะยังไม่มีแฟนเลย